ถูกต้องเพราะที่นั่นนะคะที่แยกแม่กวงอำเภอสันทราย

นักศึกษาสาวสวยน่ารัก

คุณผู้ชมไม่ต้องมาดูดิฉันไปดูไปดูเลย นะ ร้านนี้เนี่ยอยู่ที่แยกแม่กวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ไหนล่ะ
นักงานพริตตี้นักศึกษานะจ๊ะที่เห็นอยู่นี้ก็เรียกว่าบุคลิกหน้าตาดี
เจ้าของร้านเนี่ยค่ะบอกว่าเปิดมาแล้วห้าสาขาแต่ละสาขามีจุดเด่นก็คือพนักงานเสิร์ฟ
ก็จะเลือกคนที่บุคลิกดีนะสวยน่ารักเซ็กซี่ส่วนใหญ่ก็เป็นนักศึกษาทั้งนั้นแหละค่ะ
ใช้เวลาว่างจากการเรียนจากการทำงานนะคะจากการถ่ายแบบเนี่ยนะคะ
มาดูแลบริการลูกค้าที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้นะคะปกติจะมีพนักงานเสิร์ฟแบ่งเป็นสองช่วงสลับกัน
หมุนเวียนกันไปแล้วก็แนะนำด้วยนะว่าถ้าจะมากินร้านนี้เนี่ยไม่ควรพาภรรยาหรือว่าแฟนไปด้วย
กำลังจะถามว่าถ้าไปกับแฟนทำยังไงล่ะเนี่ย
คือถ้าดิฉัน คือ ถ้าสามีดิฉันจะไปดิฉันจะไปด้วย ดิฉันไม่ปล่อยเขาไปคนเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิมมิคของเขา แฟนหึง แย่เลย อ๋อ นั่งเฝ้าเออ
แต่ว่าไม่ใช่แค่พนักงานเสิร์ฟที่น่ารักเท่านั้นอาหารเขาเนี่ยนะก๋วยเตี๋ยวเขาก็ไม่ธรรมดา
เป็นสูตรตุ๋นยาจีนหอมกลมกล่อมน่ารับประทานทีเดียวนะคะ
ส่วนพนักงานเสิร์ฟเขาก็บอกว่าที่ทำงานแบบนี้ก็ไม่อายค่ะ
เพราะว่าเป็นงานอาชีพสุจริตแถมหารายได้ได้ด้วยตัวเอง
เอาไปจ่ายค่าหอพักค่าใช้จ่ายส่วนตัวไม่ต้องขอตังค์คุณพ่อคุณแม่
ไม่ได้แต่งตัววาบวิวจนเกินไป
ก็เป็นเสื้อยืดคอกลมกางเกงขาสั้นนิดหน่อย

มีทั้งอาหารปากแล้วก็อาหารตา

ให้มันเปิดสาขาสองที่กรุงเทพอะจะได้ไป